เพราะว่าข่าววันนี้มีกับเรื่องนี้หลายเหตุการณ์
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่นนทบุรีคุณผู้ชม
กระบะคันหนึ่งไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ล้ม
จักรยายนคันนี้มีพ่อและลูก
ลูกเป็นเด็กชายตัวนิดเดียวเอง

ขาก็หักอาการสาหัสพ่อเองก็บาดเจ็บ

ชนแล้วหนีไป ตอนนี้โลกโซเชียลกำลังช่วยกันพยายามตามล่ากระบะคันนี้มารับผิดชอบครับ
มาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมนี่ฮะมีคนไปเจอนะฮะก็เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
บันทึกเหตุการณ์ขณะพลเมืองดีจอดลงไปช่วยเหลือสองพ่อลูกนี่เลยครับ
เขาถูกกระบะคันหนึ่งเป็นกระบะสีขาว
เฉียวชนจนล้มอยู่ที่เชิงสะพานพระนั่งเกล้าฝั่ง
เข้าออกมุ่งหน้าแยกไซม้าถนนรัฐนาธิเบสอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี

ก่อนที่แจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็นำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลพระนั่งเก้า
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นภาพจากโซเชียลบ้างแล้ว
พ่อก็เจ็บลูกก็เจ็บหน้าตาถลอกปอกเปลือกเป็นแผล

ผู้บาดเจ็บก็คือนายฉัดมงคลรบพึ่งชูกับลูกชาย
เด็กชายชานนท์หรือว่าน้องไตเติลอายุห้าขวบครับ
นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งเท่านั้นเอง
ของโรงเรียนเทศบาลวัดละหารครับ
โดยพ่อบาดเจ็บตามแขนขาร่างกาย
ก็ถลอกปอกเปิดไปเป็นภาพนี้มีคนไปโพสต์ไป
ส่วนน้องไตเติลบาดเจ็บสาหัส
ถลอกเต็มตัวที่ใบหน้าด้วย
ขาซ้ายก็หักหน้าผากก็แตกด้วยครับ

โพสต์ข้อความเป็นภาพของน้องไตเติลที่บาดเจ็บ
แล้วก็ขอแรงสังคมแบบนี้ขอแรงโซเชียลหน่อย
ช่วยกันตามล่ารถกระบาดใจดำคันนี้หน่อย
ให้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อย
เด็กตัวแค่นี้ทำแล้วก็ไม่รับผิดชอบนะครับ
จากการสอบถามนายฉัดมงคลเล่าให้ฟังแบบนี้
คือเขาเองขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปที่บางบัวทอง
จะไปส่งลูกเข้าโรงเรียนที่โรงเรียนวัดละหาร

มีกระบาดคันหนึ่งขับไปเบียดตรงช่วงแห่นนะครับ

จากนั้นรถกระบะก็ขับหลบหนีไป
ตัวเองก็อยากจะเข้าไปช่วยรับผิดชอบ
คืออยากจะให้คนขับไปช่วยรับผิดชอบ

เพราะว่าน้องไตเติลคุณผู้ชมดูสิฮะ

ไม่รู้ตอนนี้ผลของสมองจะเป็นอย่างไร

เบื้องต้นก็แจ้งความไว้ที่สพบางศรีเมือง
พร้อมกับนำภาพแล้วก็ภาพถ่าย

ตอนนี้หลบหนีอยู่ต้องการตามตัวมารับผิดชอบ

ใครที่เห็นเหตุการณ์ช่วยกันหน่อยเถอะครับ

เพราะว่าน้องก็ยังคงนอนบาดเจ็บอยู่แบบนี้นะครับ